ห้าในตำรวจนครบานห้วยขวาง
เนื่องจากว่ามีการปล่อยให้มีการค้าประเวณีอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่ครับ
ขณะที่ปปงและปปทก็มีการประสานงานไปยังกรมการ
ปกครองเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของอาบอบนวดนาตารีว่ามี
การจ่ายสวดให้กับตำรวจหรือไม่ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของสมุดบัญชีรายจ่ายของ
รีนะครับที่ถูกชุดเฉพาะกิจกรมการปกครองยึดเอาไว้ได้เป็นหลักฐาน แล้วก็มอบให้กันไปกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของเจ้าของกิจการทั้งหมดนะครับ และให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.
ดำเนินการสืบสวนขยายผลจากบัญชีบรายชื่อเจ้าของ
ซึ่งเป็นบัญชีรายชื่อของเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกระบุอยู่ในบัญชีสวยในครั้งนี้
ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
หลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีการลักลอบนำหญิงต่างด้าวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ถูกล่อลวงบังคับให้ค้าประเวณี
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
จึงมีการนำกำลังกว่า หนึ่งร้อย นายเข้าไปตรวจค้นสถานบริการแห่งนี้
ภายใต้ยุทธการสิงหอน
และจากการเข้าไปตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไปพบมีการพาหญิงต่างด้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับไปแอบแฝง
แล้วก็ค้าประเวณีในสถานบริการแห่งนี้จริง
เจ้าหน้าที่จึงนำหญิงทั้งหมดนั้นไปสัมภาษณ์เพื่อคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แล้ว
แล้วก็ปรากฏว่ามีหญิงบริการเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จำนวน เก้า คน
คนไทยสองคนแล้วก็ไม่ทราบสัญชาติอีกหนึ่งคนครับ
ปี และยังมีที่สงสัยว่าอาจจะมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอีกจำนวน สิบแปด คน
เป็นสัญชาติพม่า สิบเจ็ด คน แล้วก็เป็นคนพื้นที่สูง หนึ่ง คนด้วยครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรี วิชาญวัฒน์บริรักษ์กุลนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งครับ
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงพร้อมมีคำสั่งให้ผู้กำกับการ
รองผู้กำกับการและสารวัตรหรือว่าห้าเสือสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเป็นเวลาสามสิบวัน
หรือจนกว่าจะสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วเสร็จครับ